แสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ วันนี้เราเราพูดต่อท่าน คือ
หัวหน้าคอสชเลยนะคุณชุวิต คืออย่างนี้ คุณคุณมิ้น มีละครเรื่องหนึ่งเนี่ย
ที่วันนี้ใครใครก็พูดผมขอพูดเล็กน้อยนะครับละครเรื่องนี้มีผลกระทบต่อทั้งการท่องเที่ยว
นะ โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์เนี่ยผมก็เชื่อว่าคนไปอยุธยาเยอะขึ้นนะ อืม ค่ะ
วันนี้วันศุกร์ คนก็อาจจะวางแผนแล้วว่าจะไปเที่ยวไหนจะ ไป อ่า อืมอืม ช่วง วันหยุด
ที่เป็นข้อน่าสังเกตนะคุณเห็นไหมที่วัดต่างอายุทยาเนี่ยผมไปมานะ ค่ะ
ข้างหน้าวัดเนี่ยมีให้เช่าชุดไทยนะ แล้วคนกันเดินในวัดเนี่ย โอ้โห
วัดชัยเนี่ยนะใส่ชุดไทยเดินกันเต็มไปหมด
อันนี้คงเป็นอิทธิพลมาจากหนังละครดังบุภเพ สันนิวาส
ซึ่งหลายวันก่อนก็ไปที่ธรรมเนียบ ไปทำเนียบค่ะ
ไปทำเนียบทีนี้มีประเด็นที่สำคัญอยู่ประเด็นหนึ่งนะฮะ
ในทางการเมืองคืออ่าเมื่อวันก่อนท่านนายกอ่าประยุทธ์ก็บอกว่าอืม
การพูดคือช่วงนี้เป็นช่วงที่นักการเมืองทุกคนเนี่ย
คุณมิ้นต้องเข้าใจนะ ถ้าเป็นนายบรรหารนะ
ท่านจะพูดประโยคไหนรู้ไหม อดอยากปากแห้ง นะ ประโยคไหนคะ
คือมันอั้นมานานมันอั้นมานานใช่มันอั้นมานาน
แต่ละคนก็จะวาดลีลาแล้วครับช่วงนี้มากัน ครบคึกคักเลยล่ะ
คนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้นะฮะ
นี่ขนาดว่าคอสชเขายังไม่อนุญาตให้ประชุมพักใช่ค่ะ
การประชุมพักก็คือมีสมาชิกพักมากันนะฮะ
เต็มไปหมดก็คนที่สนับสนุนพักก็คงมากัน
ในระหว่างนี้มีการยืนยัน สมาชิกพรรค นะ ใช่ค่ะ
พักที่สำคัญอย่างพักประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็คงมีสมาชิกจำนวนมากอยู่
แต่จะให้มาหมดก็คงไม่ไหวนะฮะ
อ่าก็คงอ่าหลายวันก่อนก็มีการมายืนยันนะฮะ
สมาชิกพักคุณอภิษฎเนี่ยก็โดยปกติคุณอภิษฎ
แกก็คงเป็นคนที่ท่านก็พูดจาแบบอ่าเอ่อ
ในลักษณะที่แบบอาจจะไปเอ่อ
คือในความเป็นจริง กระทบกระทั่งแต่ในความเป็นจริง กระทบกระทั่งเหรอคะ
แกก็บอกว่าแกไม่ได้ไปพาดพิงใคร เขาบอกเขาพูดตรงตรง
เขาก็แค่บอกถึงสถานะของพักเองในเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่า
เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นวันยืนยันสมาชิกพัก
มีความเห็นยังไงแบบไหน อ่านะฮะอ่า
ส่วนท่านนายกนี่ก็บอกว่าเอ๊ะรู้สึกเป็นการพูดอะไรเนี่ย
ไม่ให้เกียรตินะในวันก่อนใช่ไหมท่านนายกบอกเนี่ย
มันพูดจากันดีนะ มันเออไม่ให้เกียรติ บอกให้พูดดี
พูดไม่ให้เกียรตินี่พูดยังไงอะนะพูดจะไม่ให้เกียรติ
พูดยังไงผมผมก็ต้องขอถามตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะ
เพราะว่านายอภิษฎบอกว่า ตอนนี้ใครจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ อืม
มีทางเลือกเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องมาที่นี่คือพรรคประชาธิปัตย์ใช่ ค่ะ
ไปพักอื่นนี่เขามีเขียนด้วยนะว่าพักคุณภัยบูลอืม
คุณภัยบูลนิติตะวันก็ได้นะ พลักอะไรก็เยอะแยะไปหมด
อยู่กับพักประชาธิปัตย์ต้องสนับสนุนพักสนับสนุนหัวหน้าพัก
หัวหน้าพักจะเป็นใครก็แล้วแต่ อันนี้ท่อนหนึ่งก่อน นะ ค่ะ
ท่อนหนึ่งก่อนต่อมานายกตู่ก็บอกว่าพูดอะไรระวังคำนะ
จะพูดอะไรก็ให้ระมัดระวังอยู่ที่ประชาชนจะเชื่อถือ
แต่ตนไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องสนับสนุนตน พูดจาให้มันดีๆ
สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนก็แล้วแต่พูดอย่างนี้ฟังดูดี
ให้เกียรติกันหรือไม่บางเวลาตนมีอารมณ์แล้ว
ก็จะเสียหายด้วยกันไปทั้งหมด อะนี่อีกท่อนหนึ่งท่อนของท่านนายกนะฮะ อืม
ท่อนสุดท้ายเมื่อวันก่อนนะฮะก็มีการพูดตอบโต้นะฮะ
สวนเขาเรียกว่าสวนนะฮะก็จากคุณอภิษฎแกต้องสวนอยู่แล้วล่ะ
นะเพราะแกไม่ยอมเป็นคนสุดท้ายที่ถูกว่า นะฮะ ชี้แจง ชี้แจง
แกบอกแกไม่ได้พาดพิงใครเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์
คงไม่ได้ดูหรือฟังคำสัมภาษณ์ของตนนะฮะเมื่อวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมา
เพราะไม่มีตรงไหนไปพาดพิงถึงใครในทางเสียหาย

การให้ความเห็นว่าผู้ใดจะตัดสินใจ
สังกัดพักใดก็อยู่ที่ยึดมั่นแนวทาง
ที่พักนั้นประกาศต่อประชาชน
เป็นไปตามหลักสากลและให้เกียรติประชาชน

คุณเห็นสไตล์คุณ อภิสิทธิ์ ไหม นะ วิธีการ พูดถูกไหมคะ จะมีความเชื่อเฉือนบนหลักการ
ทีนี้ถ้าเกิดพูดต่อไปเนี่ยใครจะเป็นตัวแทนของคุณอภิษฎ
คุณอภิษฎคงไม่ได้อยู่ตลอดไปมึง
คุณมิ้นทราบไหม เอ้าใช่คุณใช่ไอติมไหมไอติมที่เป็นหลาน ใครคะ
คุณอภิษฎเนี่ยผลิตวัชละสินทุเนี่ยหรือไอติมหลานชายของนายอภิษฎ
ซึ่งวันก่อนวันที่สามนะฮะไปคัดเลือกทหาร
โดยยื่นสมัครเข้าเป็นทหารประจำการ
อันนี้คุณว่าคนนี้น่าสนใจไหม อ่า อืม
เพราะว่าอันนี้เขาไปยื่นเป็นทหารเลยนะ
ไปสมัครเป็นไม่ต้องเกณฑ์ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นสมัครเลย
คือโดยปกติหน้านี้ก็เป็นเทศกาล นะฮะ เกณฑ์ทหารอยู่แล้ว
การเกณฑ์เนี่ยหลักเกณฑ์ก็มีว่าถ้าคุณไม่จบปริญญาตรีเนี่ย
ถ้าคุณไปจับได้ใบแดงคุณก็จะต้องเป็นทหารสองปี
ทีนี้ถ้าเกิดคุณจบปริญญาตรีนะฮะเมื่อคุณมาสมัครเลยเนี่ยก็หกเดือน
ถ้าไม่สมัครไปจับได้ใบแดงก็หนึ่ง ปี หนึ่ง ปี
อันนี้มีความแตกต่างนะท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะ
ว่าสองปีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้จบปริญญาตรี
ถ้าไม่งั้นคุณก็เลือกเรียนรอดอนะ
ไอติมเนี่ยนะวิธีการพูดเนี่ยผมคิดว่า
จากหน้าตาแล้วเนี่ยนะวิธีการพูดก็คงไม่ต่างกับคุณอภิษฎ
เดี๋ยวลองมาดูสิครับว่าการเกณฑ์ทหาร
ประเทศไทยเป็นยังไงประเทศอื่นเป็นยังไง
และใครที่จะมาในอนาคตนะครับคงไม่ใช่วันนี้
หรือเร็วนี้ใครจะมาแทนคุณอภิษฎได้
สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เมื่อกี้พูดถึงไอติมที่เป็นหลานคุณอภิษฎ
พูดถึงคุณอภิษฎที่พูดตอบโต้กัน
บรรยากาศทางการเมืองเนี่ยเริ่มกลับมาไหมคุณมิ้น เริ่ม

คือไม่ใช่มีแค่ประชาธิปัตย์พักอื่นเขาก็เริ่มออกมา
มีความเคลื่อนไหวมีการแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
ในฐานะที่ผมเคยเป็นอดีตนักการเมืองนะท่านผู้ชมครับ

บรรยากาศการเมืองคือการพูดตอบโต้กันอย่างนี้แหละ

คือบรรยากาศคุณจะเห็นได้ว่า สามสี่ ปีก่อนมีไหม?
ไม่มีนะน้อยที่นักการเมืองออกมาพูด
แล้วก็มีการตอบโต้กันเพราะต่างคนต่างเงียบหมด

นั่นน่ะสิครับตอนนี้มันดูเหมือนกับว่าจะพูดได้หรือว่าจะเรียกเสียงซะหน่อย
หรือว่าจะขัดดาบซะหน่อย
เพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้คือวิธีการที่ผมว่ามีประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะ

ประเทศอื่นคงไม่มาพูดเรื่องอะไรที่มันแบบไม่มีอะไรมานั่ง

เออนะเขาพูดถึงเรื่องบ้านเมือง

ใช่คงไม่พูดอะไรเรื่องเล็กน้อยนะ

สไตล์แบบนี้คือแตะไม่ได้พอแตะปุ๊บนี่คือ

ใครแตะไม่ได้ว่าตัวเองไม่มีพูดผิดอะไรตรงไหนนะ
ตัวเองพูดตรงไหนผิดก็ไปดู
วิธีนี้คือวิธีการเล่นการเมืองอีกวิธีหนึ่ง
ก็จะมีบางคนเล่นวิธีการการเมืองแบบ

แบบเอาแบบอย่างนี้นะเอามัน

ก็อาจจะชอบในอดีตก็คือท่านสมัคร

สไตล์คุณอภิษฎก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ทีนี้ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยก็คือวิธีการ
ที่เป็นการเกณฑ์ทหารเพราะว่า
ไอติมเนี่ยซึ่งเป็นหลานเนี่ยของคุณอภิษฎน่าสนใจครับ
ก็คือไปสมัครเลยคนก็มองว่าเป็นการ
มองว่าเป็นการลบภาพหรือเปล่าเพราะว่านายพิสิทธิ์เนี่ย
เคยถูกกล่าวหาเรื่องการหนีทหาร
การเกณฑ์ทหารหนีการเกณฑ์ทหารนะฮะ

กรณีของนายอภิษฎเขาได้ตัดสินไปแล้ว

ตนเป็นหนึ่งในประชาชนทุกคนที่อยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ตนก็ทำหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับนายอภิษฎเลย

เคยให้สัมภาษณ์ว่าสนใจงานการเมือง
สิ่งที่สำคัญคือการที่ผมเป็นตัวแทนของพักการเมืองใด
ก็คือผมเป็นคนไทยอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันกับคนอื่น

เรื่องงานการเมืองตนสนใจเพราะเป็นงานที่เป็นเอกลักษณ

ความสำเร็จคือขึ้นอยู่กับว่าทำประโยชน์ให้กับประชาชน

คุณเห็นไหมคุณเริ่มเห็นแววหรือยัง
คือต้องถามเลยว่าการที่คุณชุมบอกอย่างนี้เนี่ย

มันต้องมีการเตรียมตัวปูเส้นทางมาก่อนไหมคะ

เขาเรียกว่าต้องมีอาจารย์
เขาเรียกว่าถ้าเกิดภาษาชาวบ้านต้องมีครู

คืองานการเมืองก็เป็นงานชนิดหนึ่งนะฮะ
จะไม่มีครูที่คอยบอกคอยเทรนด์

เพราะว่าคุณอภิษฎนั้นเดิม
ของพักประชาธิปัตย์ถ้าผมจำไม่ผิด
คุณอภิษฎอายุยังไม่ถึงสามสิบเลยได้เป็นสอสอแล้ว
ในกรุงเทพเป็นสมัยแรกคนก็คือฮามาก

อายุไม่ถึงสามสิบได้เป็นสอสอแล้ว
ทีนี้คุณคิดว่าไอติมหรือผลิต
วัชิระสินทุเนี่ย

สไตล์แกวิธีการพูดนี่ก็เหมือนนะ
แต่วิธีการตอบเนี่ยถือว่าโอ้โหเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ตอนนี้เป็นช่วงที่เกณฑ์ทหาร
ไอติมก็ไปสมัครเลย

สมัครเลยสมัครเลยก็จบปริญญาตรีหรือปริญญาโท

ประเทศไหนเนี่ยคุณมิ้นคงไม่ทราบ

วิถีชีวิตของชายไทยนั้น
ถ้าเป็นคนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ย
โอ้โหเขาต้องเกณฑ์พ่อแม่พ่อแม่มา

เขามายืนเชียร์ให้กำลังใจกันเลย

เพราะว่าการบวชกับการเกณฑ์มาคู่กันเลยครับ
คุณรู้ไหมว่าเขามีคำคำหนึ่งนะ

ต้องคอยมารองรับอารมณ์ของครูฝึก

ลบกับย่าฆ่ากับมด

ส่วนเบี้ยเลี้ยงหรือเงินเดือน
ทหารเกณฑ์เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้หมื่นนึงแล้วนะ

สำหรับหมื่นนึงเนี่ยเขาบอกว่า
มันจะคุ้มไหมเนี่ยบางคนต้องยกให้
ตัวเองเนี่ยไม่มีชื่ออยู่ด้วยซ้ำในใน

นี่เขาบอกว่ามีอย่างนี้บ้างไหมนะฮะ
เพราะที่เป็นมาเขามีในลักษณะแบบนี้
ส่วนคนที่ไม่มีก็เนี่ยก็ลบกับย่าฆ่ากับมด
คือคำคำนี้เป็นคำที่ทหารเกณฑ์ต้องทำ
พูดง่ายว่าใช่ไหมต้องไปดูแลบ้านนาย

รบกับย่าฆ่ากับบนนี้ไม่ใช่ที่สนามฝึกเหรอคะ?
ไม่ใช่รบกับย่าฆ่ากับมดก็หมายความว่าอยู่ที่ค่าย
ไม่มีอะไรทำก็มีใคร บอกว่าแนวทางการเกณฑ์ทหารเนี่ย
น่าจะเลิกไปนะอ่า
ในประเทศที่คุณอยากรู้ไหมว่ามีประเทศไหน

ที่มีการเกณฑ์ทหารอยู่และไม่มีเกณฑ์เกณฑ์ทหารแล้ว
รู้แค่อย่างเกาหลีใต้ที่ทุกคนต้องเป็นทหาร

เขามีเหตุการณ์เรื่องสงครามอยู่ไหม?

แต่เขามีอยู่ถูกไหมเขามีเกาหลีใต้เกาหลีเหนือ
ซึ่งมีวิถีการนับถือการปกครอง

แตกต่างกันนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเรื่องนี้อยู่

เดี๋ยวลองมาดูกันนะว่าการเกณฑ์ทหารในช่วงนี้นะฮะ
มีประเทศไหนเขาทำกัน
เบรกได้ค่ะคุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ก็มีตัวอย่างประเทศที่ไม่มีการเกณฑ์ทหาร

อินเดีย มาเลเซีย ปากีสถาน ซาอุดิอาระเบีย สเปน ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ยูเค แล้วก็สหรัฐ
ส่วนประเทศที่มีการเกณฑ์ทหารอยู่ได้แก่ไทย กัมพูชา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ซีเรีย ซูดาน เม็กซิโก บรา

สหรัฐไม่มีเหรอคะ สหรัฐไม่มีครับ
อย่างเวลาบางทีที่แบบมีหมายเรียกมาที่บ้านแบบนั้นนะคะ อย่างนี้ครับสหรัฐเนี่ย
อาจจะเป็นการเชิญชวนสหรัฐเนี่ยผมทราบดี
คืออย่างนี้ครับเวลาที่ ศูนย์การค้าเนี่ยมีห้างสรรพสินค้า กองทัพสหรัฐเนี่ยจะไปตั้งบูธ แล้วก็เชิญชวน นะฮะ
เหมือนสมัครบัตรเครดิตอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ชวนมาเป็นทหารสิถ้าเป็นทหารสหรัฐเนี่ยคุณจะได้ผลประโยชน์อย่างนั้นเรียนก็จะได้เรียนฟรีกองทัพจะดูแลเมื่อจบแล้วเนี่ยก็จะมีงานทำจะสมัครเป็นทหารต่อก็ได้
คือเขาแสดงเบเนฟิกประโยชน์ที่ทหารเกณฑ์หรือทหารคนที่จะมาเป็นทหารได้ประเทศไทยได้เป็นอย่างนั้นไหม
อาจจะมีคนต่อว่าว่าเอ๊ะโอ้โหสมัครไปตั้งแสนคนเอาไปทำอะไร นะอ่าก็ถึงบอกว่ามีคำว่าลบกับหญ้าฆ่ากับมด อืม
คือพูดง่ายว่าไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะตรงนี้คือจุดที่หลายคนเนี่ยบอกไม่เห็นด้วยกับการเกณฑ์ทหาร
ซึ่งมีอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะฮะเป็นนะเป็นการรับใช้ชาติ เป็นเกียรติของพลเมือง อืม
คือลูกผู้ชายต้องรับใช้ชาติ เออนะนะ เป็นหน้าที่ของพลเมืองดีอย่างนั้น
พลเมืองจำเป็นต้องเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน
การเป็นทหารเนี่ยทำให้เติบโตเป็นผู้ชายเต็มตัว อันนี้เป็นเป็นผมว่าเป็นของไทย นะของไทย ค่านิยม
ส่วนที่คนที่ไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเป็นรากฐานของรัฐธิชาตินิยมสุดโต่ง
เป็นระบบที่รัฐมองคนเป็นธาตุ ก็บอกว่าไอ้เกณฑ์ทหารเนี่ยก็ต้องอุ้ยไปรับใช้
ต้องฝึกต้องวิ่งต้องอะไรนะ แล้วอยู่ไปสองปีเนี่ยทำอะไรอะ ตั้งแสนคนเนี่ย
ระบบทหารเขาบอกว่ามีคุณภาพมีประสิทธิภาพคุ้มค่ากว่า
สิ้นเปลืองทรัพยากรของสังคมโดยเปล่าประโยชน์
คือเขาบอกระบบทหารอาชีพมีคุณภาพกว่าก็เกณฑ์เป็นทหารอาชีพไปเลย
เป็นทหารเกณฑ์ไม่มีประโยชน์นะเพราะมันสิ้นเปลืองทรัพยากรสังคมอย่างเปล่าประโยชน์
ต้องเกณฑ์คนมาฝึกทุกปีทั้งที่ไม่ได้ทำสงครามกับใคร
ก็คือเกณฑ์ไปทำไม ถูกไหมคะเพราะไม่ได้ประกอบเป็นอาชีพ ใช่ครับ
ใช่ครับนอกจากนั้นแล้วประเทศที่คุณพูดคือเกาหลีใต้
ประเทศเกาหลีใต้มีการเกณฑ์ทหารและก็ยังฝึกด้วยนะฮะ
หมายความว่าเมื่อปลดประจำการแล้วก็ยังเรียกมาฝึกปีละห้าวันหกวันทุกปี
ไม่ต้องเกณฑ์เลยคือทุกคนเป็นหมด แล้วก็ไม่มีการผ่อนผัน

ผมว่าประเทศไทยนี้ยังดีนะถามผมว่าผมเห็นด้วยไหม
ผมก็ยังเห็นด้วยนะครับว่ามันมีทั้งการผ่อนผัน
เรียนรอดอรักษาดินแดนเรียนไปฝึกไปสามปีคุณก็ไม่ต้องไปเกณฑ์
อันนี้ผมว่าเป็นทางออกของไทย วิธีการของไทยเราเนี่ยมีทางออกอยู่เสมอ
การเกณฑ์ทหารก็เป็นอีกทางหนึ่งการเรียนรอดอก็เป็นอีกทางหนึ่ง
คุณเกณฑ์แล้วถ้าคุณเรียนปริญญาตรีจบคุณก็เรียนน้อย
ถ้าโดนใบแดงก็ยังเป็นได้แค่ปีเดียว
ไอ้เพื่อนคุณไม่จบปริญญาที่โดนเป็นสองปี
ถ้ากรณีของไอติมหลานคุณอภิษฎเนี่ยสมัครไปเลยหกเดือนหกเดือน
ผมก็คิดว่าวิธีการที่การเกณฑ์ทหารเนี่ยยังคงอยู่ในสังคมไทย
ผมว่าวิธีการแบบนี้คงเลิกไม่ได้

จำเป็นไหมผมก็คิดว่าถ้าฝึกวินัยนะ

แล้วผมคิดว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้น
คือคนไม่เคยไปเห็นว่าการฝึกเป็นยังไง
ก็มาบอกอุ๊ยไม่ได้ทำอะไรคือสามเดือนแรกเขาฝึกนะ

ฝึกจริงครับฝึกวิ่งฝึกอะไรจริงนะ
ฝึกการกินฝึกคนก็บอกว่าไม่มีคุณภาพ
คือการฝึกเป็นทหารก็ไม่ได้ฝึกให้มี

เขาก็ไม่ได้ให้แบบคุณโอ้โหต้องกินดี
เป็นการฝึกคุณว่าอยู่ในป่าคุณจะทำยังไง
ก็ผมก็คิดว่าเป็นประโยชน์นะ
ในช่วงนี้มีคนออกมาต่อต้านเยอะนะ
แล้วก็มีคนไม่เห็นด้วยกับวิธีการเกณฑ์ทหาร

คุณผู้ชมค่ะก็มันต้องรอดูต่อไปค่ะ
เพราะว่าประเทศเรามันต้องพัฒนาไปพร้อมกันนะคะ
อิงจากเสียงส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็ไม่ได้
ก็ต้องเดินไปด้วยกันจับมือกันไป
ว่าไหนที่เหมาะสมกับสภาพสังคม

แล้วก็รูปแบบสถานการณ์ของประเทศนั้นมากที่สุด

วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อนนะคะ